สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

กระทู้ถามต่อท่านนายกรัฐมนตรีครับ

สถานการณ์หมู
เป็นเรื่องหมูหมูที่ไม่หมู

ท่านมาตอบนะครับแต่ใจจริง

เพราะคำถามผมเนี่ยนอกจากปัญหา

มันลามไปเรื่องของของแพง
มันยังลามไปเรื่องของเศรษฐกิจ

หัวหน้าทีมเศรษฐกิจอยากจะฟัง
คำตอบจากรองนายกรัฐมนตรี

ผมก็จะพยายามเน้นในเรื่องของหมู

กับท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรี

สินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่างแพงหมด

นี่คือสถานการณ์ที่คนไทย

มันเริ่มจากโรคระบาดที่เรียกว่า

ลงที่ไหน ตายยกเล้า

วิธีเดียวที่ทำได้คือการ

กระทบจนกระทั่งฟาร์มเลี้ยงหมู
เล้าเลี้ยงหมูขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ย

ความน่ากลัวของโรคนี้ก็คือ

ตามเสื้อผ้าร่างกาย

เข้าไปในฟาร์มก็ไปติดโรค

อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญ

อดทนครับมันอยู่ในเนื้อหมูเนี่ยได้นานมาก
เขาบอกว่าถ้าเป็นเนื้อหมูแช่แข็ง
หมายความว่าโรคนี้เนี่ยมันเป็นโรคที่มีอันตรายอย่างยิ่งยวด
นี่เป็นความรู้พื้นฐานครับที่นักวิชาการ
ที่พี่น้องเกษตรกรด้านสุกรเนี่ยเขาก็รู้กันเป็นอย่างดี
ว่าวิธีเดียวที่จะแก้ไขได้ก็คือการทำลาย
แล้วก็การฝังกลบอย่างที่ได้เรียนไป
ในภูมิภาคเอเชียของเรานะครับ โรคนี้ไม่ใช่โรคใหม่
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบาดที่ประเทศจีนครับ
ประเทศจีนเนี่ย ทำลายหมูไปครึ่งประเทศห้าร้อยล้านตัว
เพื่อที่จะหยุดยั้งการระบาดของโรคนี้
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ามาในภูมิภาคเราครับ
มาอยู่ที่กัมพูชามีการระบาดที่ลาวมีการระบาด
เวียดนามมีการระบาด เมียนมา ฟิลิปปินส์
ข้ามไปที่ประเทศมาเลเซียเกิดการระบาดขึ้น
ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวครับ ที่ปฏิเสธการคงอยู่ของโรคระบาด
รัฐบาลแล้วก็ฝ่ายข้าราชการ
เองปฏิเสธว่าไม่มี ไม่เคยไม่เห็น
ผลเหรอครับ ท่านประธานครับ ปี
เกิดการระบาดในกัมพูชาลาวแล้วก็พม่าอย่างที่ได้เรียน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดปาฏิหาริย์ครับโรคระบาดประเภทนี้
สามารถบินข้ามประเทศไทย ไปลงที่ มาเลเซียได้
ทั้งที่การระบาดของโรคนี้เนี่ยอย่างที่ได้เรียนไป
มันสามารถติดตามร่างกายของคนตามเสื้อผ้าตามอาหาร
ให้มันระบาดคนเข้าประเทศไทยปีละสิบกว่าล้านคน
ท่านไปตั้งสมมุติฐานได้ยังไงว่าโรคนี้ไม่เคยเข้ามาอยู่ในประเทศไทย
ข้าราชการและรัฐบาลเองนั่นแหละครับร่วมกันปกปิดความจริงเรื่องการระบาด
อ้างว่าสิ่งที่ระบาดอยู่เป็นโรคที่เรียกว่าโรคเพิร์สเป็นอีกโรคหนึ่งครับ
เราจะไม่พูดถึงมันนะครับเป็นอีกโรคหนึ่งที่มีการระบาดเช่นเดียวกัน
แต่ไปอ้างว่าเป็นโรคเพิร์ส แน่นอนว่าเมื่อปี หกสอง เกิดการระบาดไล่มา
จริงๆปีหกสองต้นปีเนี่ยเกิดการเข้ามาครั้งแรกที่ด่านชายแดน
คอรมอขยับเร็วครับผมชื่นชมครับมีการตั้งกรรมการ
มีการ ผ่านมติคอรมอเพื่อที่จะอนุมัติเงินงบประมาณก้อนแรกมา
มีนามีมติคอรมอแต่กว่าจะตั้งคณะกรรมการชุดแรกขึ้นมาเนี่ย
ที่มีท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นประธานเนี่ย ปาเข้าไปเดือนตุลาคม
กว่าจะตั้งกรรมการเสร็จ หกสอง เข้ามาแล้วเราเห็นแล้ว
มีการระบาดที่จังหวัดเชียงรายในปีหกสองช่วงปลายปี หกสามเนี่ย
หมูตายเป็นเบือเลยครับทั่วประเทศเล้าหมูต่างๆเนี่ย ระเนระนาด
รัฐบาลไม่ยอมรับความจริง ประเทศไทยเป็นประเทศไข่แดง
ประเทศเดียวในภูมิภาคที่บอกว่าไม่มีโรคระบาดนี้ผลเหรอครับ
การส่งออกหมูไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นหมูตายของประเทศไทยในปี สองพันห้า
ถีบตัวเพิ่มสูงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประโยชน์ตกที่ใคร
เจ้าสัวรายใหญ่ ไม่เกินสามเจ้าครับที่มีกำลังในการส่งออกสินค้าประเภทนี้
ไปยังต่างประเทศ เพราะประเทศอื่นในภูมิภาคเขาโดนโรคนี้กันหมดเขา
ไม่สามารถส่งออกได้แต่ไทยเป็นประเทศเดียว นี่หรือเปล่าครับ ที่เราพยายามที่จะปกปิด
ท่านประธานครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลวร้ายที่สุดครับ วันนี้สุกรในประเทศไทย
ตายไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่มีสต็อกหมูอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านตัวเนี่ย
ตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณสิบกว่าล้านตัวเท่านั้นเอง สิบสองล้านตัว
ปกปิดมาสามปี เรื่องมันแดงเพราะอะไรครับ
เพราะราคาหมูมันถีบตัวสูงขึ้น supply มันหมดสินค้ามันหมด
ราคามันถีบตัวสูงขึ้น ประชาชนเดือดร้อนทั้งประเทศ
เมื่อจำนวนต่อหลักฐาน สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับหนึ่งราคาหมูแพงขึ้นทั่วประเทศคนเดือดร้อนกันหมด
ผู้ค้ารายเล็กรายกลางเจ๊งไปเรียบร้อย
ผู้ค้ารายใหญ่ เสียหายประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับผู้ค้ารายใหญ่

วันนี้ผู้ค้ารายใหญ่ครองตลาดในเรื่องของหมูเนี่ย ไม่ต่ำกว่า แปดเก้า
คนที่เดือดร้อนทั่วประเทศผู้ได้ประโยชน์หยิบมือเดียว
ท่านประธานครับ บีบรายเล็กให้ตาย เอื้อรายใหญ่ให้เข้มแข็ง
สุดท้ายรายใหญ่สามารถครองตลาด ควบคุมราคาได้ ปั่นราคาให้สูง
กำไร บนคราบน้ำตาของประชาชน
จนทำให้ ประโยชน์เนี่ยไปตกกับผู้ค้ารายใหญ่
แล้วตลาดหมูที่มันพังพินาศประชาชนต้องบริโภคหมูแพงในปัจจุบันเนี่ย
ถามว่ารัฐบาล จะหาทางแก้ไขอย่างไรในระยะสั้นระยะกลางระยะยาว

กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ผมดีใจนะฮะที่ท่าน จุลพันธ์เอาเรื่องนี้ขึ้นมา ได้ทันเวลา
ผมอยากพูดหลายทีแล้ว ว่าการเข้าใจเนี่ยบนพื้นฐานเนี่ยไม่ตรงกันเลย
ผมพยายามรวบรวมวันนี้
คนเดียวเลย ที่จะมาตอบกับเพื่อนสมาชิก
ท่านศึกษาข้อมูลมาอย่างดี ผมเห็นด้วยกับท่าน
แต่ผมจะตอบสั้นๆ เพราะท่านได้ไล่ยาวให้ฟังแล้วว่า
ไปเจอที่ลอยน้ำท่านพูดถูก
ผมไปเอง แก้ไขเอง

สำหรับผมเองเลยตอนนั้นเพิ่งเข้ามารับตำแหน่ง
ผมไปด้วยตนเองที่ เชียงแสน
ก็เห็นหมูลอยจริงๆมาในแม่น้ำโขงมาจากแม่น้ำลวก
เราก็ถามกรม อย่างนี้เขาเรียกเป็นอะไรครับ

น่าจะเป็นโรคที่ระบาดมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
คือจากจีนมาเขมรมาลาว แล้วก็มาพม่า

ก็ไปจับเอาซากหมูมา มาเช็คดู
เอ้าเมื่อท่านรู้อย่างนี้ปั๊บทำยังไง
หลักสากล นะครับ
ท่านอธิบดีทุกคนบอกลงมติว่า
พร้อมทั้งสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งประเทศไทย
ไปด้วยกันนะฮะ บอกต้องรีบทำลาย
เพราะโรคนี้มันระบาดเร็วมากติดต่อเร็ว
ดังนั้นรายเล็กรายน้อยนะครับ
ก็จำเป็นจะต้องหยุดยั้งให้ได้นี่เป็นหลักสากลเลย
เราก็บอก ชายแดนมีทั้งหมดเท่าไหร่
สิบสามจังหวัดครับสิบสามจังหวัดเริ่มตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่
และไอ้เชียงรายแพร่น่านทุกอย่างเลยครับ มาถึงสระแก้ว
ในสัปดาห์เดียวกันนั่นแหละต้องรีบทำ
ก็ทำลายไปในช่วงเริ่ม ขอเรียนว่า
สมาคมก็ให้ความช่วยเหลือดี เราไม่มีเงินฮะ
เราไม่มีเงินท่านก็ช่วยมา ลงขันมา
แต่เงินเนี่ยเราไม่ได้หยิบนะ เขาบอกว่าถ้าอย่างนี้
จะให้ผู้เลี้ยงรายย่อย รายเล็กช่วยร่วมมือต้องจ่ายเงิน
ดังนั้นสมาคมบอกยินดีครับเขาก็เลี่ยไรกันมาจ่ายก่อน
เป็นงบประมาณประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้าน จ่ายค่าตัวหมูที่ทำลายไป
ประมาณเก้าสิบล้าน หลังจากนั้นเราก็มาตั้งงบช่วย
ในช่วงเบื้องต้น สองสาม เดือนเนี่ย เขาช่วยกันเต็มที่
ก็สกัดกั้นมาได้ สกัดกั้นได้ผมบอกแค่นี้ไม่พอ
คุณต้องเอาผลแล็บ หมูที่ ทำลาย
เพราะตอนตามไลน์นะหมูดีนะครับ
ยังไม่มีอาการเป็นโรคนะแต่ต้องสกัดกั้นซะก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็เอาผลแลบมา ผลแลบมีบอกเสร็จนะครับ
ผลแลบ บอกว่า ไม่พบ อหิวาแอฟริกา
เป็นตรวจไวรัส นะครับ ตรวจแบบโควิดอย่างเงี้ย
ไปพบ พี อาร์ อาร์ เอส นี่แหละครับ

เราไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับ คือรายงานมาอย่างนี้
ก่อนที่ผมจะพูดเรื่องอื่นต่อไป อยากจะขอทำความเข้าใจ
กับเพื่อนสมาชิก ที่ทุกคนโจมตีว่าปกปิด
นะครับ ปกปิด
โรคในสุกร ที่ตายมากมาย

โลกนี้ผมจะอ่านช้าๆให้ท่านฟังนะครับ

ข้อที่สองไม่กินอาหารไม่กินอาหารไม่กินอาหารเหมือนกัน
ข้อที่สามขาหลังอ่อนแรงเหมือนกัน
แต่อหิวายังเดินโซซัสโซเซ
เป็นอัมพาตก่อนอาการ ทำลายระบบประสาท

มีเหมือนกันท้องเสีย

ลำตัวเนี่ยเหมือนกันเหมือนกันครับ

ที่ลำตัวแล้วก็ใบหู

อาการเกิดขึ้นปั๊บจะตายภายในหนึ่ง

ทั้งอาการพวกนี้เหมือนกันหมดถามว่ามียาหรือไหม

แต่ประชาชนรายเล็กรายย่อยไม่อยากฉีดเพราะมันแพง

ส่วนอหิวาฉีดทุกตัวครับเพราะเข็มละห้าบาทสิบบาท

ว่าอาการทั้งสามอันเนี่ยมันเหมือนกันทุกอย่างอย่างเนี้ย

ห้องแลบของกรมปศุสัตว์ครับ

คือพูดแล้วต้องมีหลักฐาน
อันนี้เป็นหมูที่จากดอยหล่อ
อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่

เขาก็ชี้แจงมาที่ดอยหล่อนี้ตายตายพอสมควร
ที่ไปสำรวจอย่างจริงจังกันสามร้อยเก้าแห่ง
เราไปพบที่โรงฆ่าสัตว์นครปฐม
ผมจึงต้องทำความเข้าใจกับท่านว่า
ผมไม่มีเจตนาปกปิดรัฐบาลไม่ต้องการจะปกปิด
เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเสียหายทั้งระบบ
ดังนั้นโลกนี้ อย่างที่ท่านพูดถูก
มันทำลายระบบ การเลี้ยงหมู
รายเล็กรายน้อย หมดตัว

เพราะเขามีเงินเขาสามารถจะดูแลได้

หมูที่ท่านพูดเนี่ยยี่สิบสองล้านเนี่ยนั้นปีหกสาม
นี่ส่งออกกันอย่างมากมาย
หมูทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย

มีผู้เลี้ยง หนึ่งแสนเก้าหมื่นราย
ใน หนึ่งแสนเก้าหมื่น ราย

แสนแปดหมื่นหกพันลาย

จะเหลือลายใหญ่กับลายกลาง
รายใหญ่เนี่ยมีประมาณสองร้อย
รายกลางก็มีประมาณสัก สามพัน

ตัวหมู หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน รายเนี่ย
ดูแลคลองหมูเพียงสามล้านเศษ

อีก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆคนเลี้ยงเนี่ย
คลองหมูอยู่สิบห้าล้าน

อิทธิพล บทบาท การที่จะปั่นทุกอย่างได้

อยู่ที่คนรวย รายใหญ่
ผมก็แสดงให้ท่านเห็นว่า
ข้าราชการเขาก็ไม่ต้องการปกปิดเพื่อใคร
เพราะงานนี้เขาก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
ไม่ว่าจะเป็นกรมหรือกระทรวง

ท่านจะเห็นว่าผมออกไปต่างจังหวัด
ท่านว่าการไม่ว่างผมไปเอง

ท่านว่าการท่านเป็นประธานบิ๊กบอร์ดนะ
ท่านก็พยายามชี้แจงนะครับ

อันนี้ผมมาเพื่อจะชี้แจงไม่ใช่มาแก้ตัว

ดังนั้นผมไม่ใช่สัตว์แพทย์
ผมจะไปแย้งเขาได้ไหมไม่ได้
เพราะรายงานมาอย่างนี้จริง

คราวนี้รัฐบาลท่านนายกท่านก็ใจถึง
รวดเร็วนะครับไม่ใช่ว่าช้า
ท่านก็อนุมัติงบกลางมาเลย

ต้องเห็นใจท่านเหมือนกันนะ
ท่านได้รับแรงปะทะอยู่คนเดียว
เรื่องหมูเอ่ยเรื่องของแพง
ทุกอย่างเอาไปผูกไว้กับหมูหมด

คราวนี้ท่านตามผมมาอีกนิดหนึ่ง ตรงนี้น่าสนใจครับ

ผมให้เขาตีตารางเลยฮะจุลพันธ์
ต้นทุนการเลี้ยง สอง
ขายหน้าฟาร์ม สาม

ผมก็เพิ่งจะมาเรียนรู้ตอนหมูแพงจริง
มารู้ว่าการกำหนดการขายเนื้อที่หน้าเขียง
กำหนดโดย ราคาหน้าฟาร์ม คูณด้วยสองบวกด้วยสอง
อันนี้ใครกำหนดรู้ไหมครับ กรมการค้าภายใน
อันนี้ต้องทำความเข้าใจ
ผู้เลี้ยงสุกรเขาก็อ้างว่า
อาหารสัตว์ แพงขึ้น

ที่เอาไปเลี้ยงแพงขึ้นจริงครับอีกเท่าตัว

ตายตั้งห้าหกล้านไม่จริงนะครับผมว่าไม่ถึงนะฮะ
ว่าลูกหมูหายไปเนี่ยมันก็น่าจะมีอะไร

พูดว่ามีการกักตุลหรืออะไรทั้งสิ้น
แต่ว่ามันเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้
ราคาหมูแพง ทำไมผมบอกว่าหมู
ในภาวะ ขณะเนี้ย
ผมรายงานคอรมอเลย เมื่ออังคารที่แล้ว ให้เห็นถึง
จำนวนประชากรหมู ตั้งแต่มกรายันสิ้นสุดธันวาหกสี่
นี่เรามกราหกห้านะฮะเพียงสิบกว่าวันเนี่ย
มันไม่ได้มีตัวเลขตรงไหนบอกเลยว่าหมูขาด เพราะนี่เอามาจากตัวเลข
ต้องแจ้ง เอาลูกหมูไปเลี้ยงก็ต้องบอกการเคลื่อนย้าย
ท่านจุลพันธ์ครับ ฟัง จำไว้ สั้นๆ
วันหนึ่งเรากินหมู ห้าหมื่นตัว
คนหนึ่งทั้งปี ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโล
หมายความว่าเราฆ่าหมูมาทั้งปีเนี่ย สิบแปดล้านตัว
ตัวเลขสิบแปดล้านการเคลื่อนย้ายไปฆ่าสิบแปดล้านก็ถูกต้อง
แล้วหมูเข้าล้าวอะ ก็พอกัน
แต่มันจะมากระโดดตอนเดือนพฤศจิกาธันวา

ราคาขาย ต้นทุนมกราเจ็ดสิบแปดบาท ขายหน้าฟาร์มแปดสิบบาท เขียงหมู ขายหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทผมโดดมาเลย
พฤศจิกา ท่านดูฮะตัวเลขต้นทุนการเลี้ยงก็ยังคงอยู่แปดสิบแปดบาทกว่า
พฤศจิกา ขายหน้าฟาร์ม แปดสิบสองบาทแปดสิบห้าสตางค์ เนื้อแดง เนื้อแดงนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะครับถ้าเป็น อันนี้เป็นประกาศของกรมการค้าภายในนะ
พอเดือนธันวาครับ เดือนธันวาหน้าละหน้าหน้าฟาร์มเป็นแปดสิบแปดบาทเลย
โดดลงมาเท่าไหร่ครับหกเจ็ดบาท พอหกเจ็ดบาทปั๊บเนื้อแดงแล้วครับ
เนื้อแดงก็ขึ้นเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปด แต่มันน่าตกใจตรงนี้ครับ พอเริ่มปลายธันวาเข้า
มกรา เนี่ยที่ผ่านมาเดือนหนึ่งเนี่ย ต้นทุนขึ้นไป เก้าสิบเอ็ดบาทแปดสิบห้า
หน้าฟาร์มขายร้อยสิบ เนื้อแดงก็ต้องเป็นสองร้อยสิบห้าอย่างที่ผมบอกครับ หน้าฟาร์มคูณสองบวกสอง

ผมบอกว่าการตายมีส่วนทำให้หมูแพงมีส่วนครับ แต่ไม่ใช่ขาดหายไปเลย
ประการนี้ จึงตอบท่านจุลพันธ์แค่นี้ก่อนครับตอนบ่ายยังมีอีกครับ ครับเอ่อ
ท่านขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าท่านใช้เวลาคำถามแรกนี้หมดไปเลยสิบห้านาที
แต่อนุโลมให้นะครับเพราะว่าท่านจุลพันธ์ยังมีสิทธิ์ถามได้สองครั้งเชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยเชียงใหม่ ท่านรัฐมนตรีตอบมาเนี่ยสรุปว่าหนึ่งยืนยันว่าไม่มี เอ เอส เอฟ เพราะว่ามีผลแลบ
ยืนยันว่าหมูไม่ได้หายไปไหน ผมนี่วูบเลย ผมนี่ตกใจเลยนะครับ เพราะสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยมันชี้ชัดว่ามันมีปัญหา นะครับ มันเป็นการปกปิด ในเรื่องของโรคระบาดอย่างเป็นระบบ
ผมท้าพิสูจน์ท่านเลยท่านไปขุดศพหมูเนี่ยขึ้นมาดูมาตรวจกันดู รับประกันว่าเจอ เอ เอส เอฟ แน่นอน อันนี้เจอแน่นอน
ท่านไม่ค่อยได้พูดถึงในเรื่องของแนวทางการแก้ไขนักนะครับท่านใช้เวลาสิบห้านาทีหมดแล้วเนี่ยไปพูดถึงเรื่องว่า เจอไม่เจอสถานการณ์ที่ผ่านมาอันนี้เป็นสิทธิ์ของท่านครับ
แต่ท่านประธานครับผมจะเข้าสู่คำถามต่อไป วันนี้มันชัดเจนว่ามันมีคนได้ประโยชน์ ท่านพูดมาจริงๆท่านก็หินมาเล็กน้อยนะ
คนได้ประโยชน์เนี่ยเจ้าใหญ่มีไม่กี่คนหรอกครับผมว่านับนิ้วเนี่ยไม่เกิน สามสี่ นิ้วเนี่ยทั่วประเทศเราก็รู้กันอยู่
วันนี้เขาได้ประโยชน์มหาศาลจากราคาที่มันถีบตัวขึ้นสูง ยกตัวอย่างง่ายๆสต็อกหมูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วท่านไปตรวจ ไปหาอยู่แถวปทุม
แล้วก็ทางกรมปศุสัตว์ก็ออกมาบอกว่าไม่เจอไม่เจอ ก็ท่านไปตรวจโรงเก็บเนื้อแพะกับเนื้อวัว จะเจอได้ยังไง ถ้าท่านหาไม่เจอท่านมาถามพวกผมครับเดี๋ยวพวกผมพาไป ว่าเขาสต็อกเนื้อหมูหมูกันที่ไหน ราคามันถีบตัวสูงแล้วค่อยปล่อยขายทีหลังเนี่ยเอาไปแช่แข็งเก็บไว้เนี่ย
อีกกรณี มีผู้ค้ารายย่อย ไม่ใช่ผู้ค้าขอประทานโทษมีผู้เลี้ยงรายย่อย ออกมาปล่อยคลิปบอกว่าหมูเขาขายหกสิบบาทเนี่ยขายไม่ได้เนี่ยไม่มีคนมาซื้อ สุดท้ายวันนี้ชัดเจนแล้วครับ เขาทำ contract farming
เขาทำ contract farming ว่าเขาจะได้รับราคาหมูที่ หกสิบ บาท เอาหมูตัวเล็กมาเนี่ยหมูน้อยหมูหมูเล็กเนี่ยนะครับมาเนี่ยนะครับหกสิบเอามาเลี้ยงตัวหนึ่งคิดพันห้า
เอาอาหารสัตว์เข้ามา โตขึ้นมาขายได้กิโลละหกสิบหักเอาต้นทุนที่เราได้เอาจาก บริษัทเนี่ยคืนไป นี่ contract farming ได้หกสิบบาท
แปลว่าบริษัทกำลังซื้อหมู contract farming เหล่านี้ที่ หกสิบ บาท แล้วหมูหน้าเขียง สองร้อยแปดสิบ มาจากไหน
กำไรไปอยู่ที่ไหนครับ มหาศาลแค่ไหน เราจะในฐานะของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะของรัฐบาลท่านจะไม่ทำอะไรเพื่อพี่น้องประชาชนเลยงั้นหรือในเรื่องนี้
ท่านท่านลองตอบผ่านท่านประธานมาก็ได้ครับว่าท่านทำอะไรบ้างในเรื่องของการกักตุนสินค้า และการเอารัดเอาเปรียบในเรื่องราคาของรายใหญ่เหล่านี้ในปัจจุบันครับ
ครับท่านรัฐมนตรีเชิญนะครับสรุปเราก็ดีครับท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพ
ท่านครับ ผมต้องกล่าวถึง ท่านนายกเลย เพราะท่านนายกเนี่ยท่าน
เอาใจใส่มาก กำชับเรียกข้าราชการโดยไม่ผ่านพวกรัฐมนตรีเลย
และสิ่งสำคัญที่สุดคือท่านบอกต้องแก้ไขให้ทัน และดูสต็อก อย่างที่ท่านพูดเนี่ยผมอยากได้

บางทีเราก็ตามไม่ทันเหมือนกัน

กระทรวงพาณิชย์กำลังดำเนินการฮะ

ไปชี้แจงวันนี้ให้ท่านดู

ให้ท่านดูว่ามีการ

เป็นข้อมูลเพื่อท่านจะได้ตัดสินใจในวันพรุ่งนี้

ท่านจะได้รับข้อมูลทั้งหมด
ว่ามีสต๊อกหมูอยู่เท่าไหร่

ล้าวเล็กล้าวใหญ่มีอยู่เท่าไหร่

ท่านจะตัดสินใจว่าจำเป็นไหม
ที่จะต้องนำหมูเข้าหรือไม่อันนี้เพื่อจะ ให้พอกับผู้บริโภค
ราคาหมูจะได้ลดลง ผมเห็นด้วยกับท่านนะฮะ
ว่ามันมันมีคนได้เปรียบ บ้างอันนี้ ผมก็ได้แต่ส่งเสริมดูแลนะครับ
ส่วนส่งเสริมดูแลท่านนายกท่านก็ ตัดสินใจเร็วนะครับ
ว่าเมื่อหมูมันหายไปหรือตายไปเนี่ย เราต้องหาหมูใหม่เข้ามา
ท่านจึงได้พูดเลยกำหนดเลยว่าอนุมัติสามหมื่นล้านเนี่ยไปส่งเสริม
รายย่อย ผมจึงต้องออกไปเชียงใหม่ไปอีสาน โดยมีผู้แทนราษฎรให้ความร่วมมือ
ชี้แจงชี้นำนะครับทั้งเชียงใหม่แล้วก็ที่อุดรธานี
ผมต้องขอชมเชยผู้แทนทุกคนนะวันนั้นไปเป็นสิบสิบคน
ไปช่วยผมชี้แจงและก็ร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัด
ทุกจังหวัดในภาคอีสาน แล้วก็บอกให้ทำยังไง
ผมก็ยินดีปฏิบัติตามนะครับผมก็ยังย้ำว่าท่านยัง
ให้มาอีกสามหมื่นล้านถ้าไม่พอบอกมา
โดยมีอัตราดอกเบี้ยนิดหน่อยครับ
เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสฟื้นฟูอาชีพ

รายย่อยเลี้ยงขนาดไหนถึงจะให้รอด

เรารู้แล้วว่าประสบการณ์ที่พลาดมามันคืออะไร
ผมกำชับให้กรมปศุสัตว์เนี่ยต้องไปทำเล่มนี้มา
แล้วพรุ่งนี้ วันเสาร์ผมก็จะไป
ศรีสะเกษ ยโสธร นครพนม สกลนคร

แพงของแพงค่าแรงถูก
ท่านนายกบอกเกิดจาก inflation
เกิดจาก เงินเฟ้อนะครับ ท่านประธานครับ
ของแพงคนไม่มีเงินชับจ่าย
นี่คือสถานการณ์ปัจจุบันถ้าคุณตั้งโจทย์ผิด
ไม่มีทางแก้ไขปัญหาราคาสินค้าได้เลย
เป็นตัวนำตัวอื่นก็ขยับตามขึ้นมา

เป็นนโยบายที่ ผิดพลาด เกาไม่ถูกจุด
คนละครึ่งเนี่ยวันนี้คนจนพี่น้องประชาชนจำนวนมาก
ไม่มีครึ่งหนึ่งมาร่วมจ่ายกับรัฐบาลแล้ว
เพราะเขาเดือดร้อนมาหลายปีมานานมากกับภาวะเศรษฐกิจที่มันตกต่ำ
ในเรื่องของ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทที่อนุมัติมามาซื้อแพงขายถูกเนี่ย

ล้านบาทไม่ได้แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน

ท่านเอา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทมาซื้อสินค้าถามว่าซื้อใคร
ก็ซื้อเจ้าสัวไงครับซื้อแพงๆอะ
ในขณะที่ประชาชนแทบไม่ได้ประโยชน์
คนที่เข้าไม่ถึง สามสี่ พันจุดที่ท่านตั้งขึ้นมา
มีกี่ล้านคนแล้วเขาจะได้ประโยชน์จากนโยบายท่านได้อย่างไร

ล้านคนคนไทยเนี่ยตกหัวละยี่สิบบาท
บาทคือราคาที่ท่านตั้งให้กับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในครั้งนี้

ราคาในตลาดก็ไม่ลดไม่ลดลง
มันจะไปลดลงได้ยังไงอยู่ดีๆรัฐบาลเอาเงินเข้าไปเติมใส่ซื้อเข้าไปกับเจ้าสัวต่างๆ
นี่คือการแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ไม่เป็น ไม่เป็นท่าที่สุด
เท่าที่ผมจะอธิบายไม่รู้จะใช้คำไหน
มันไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของราคาแพงได้ในปัจจุบัน

อันนี้ก็อย่างที่เรียนอาจจะไม่ตรงท่านรัฐมนตรีประพัฒน์

นโยบายของรัฐบาลชุดนี้ในการหารายได้ไม่เป็นเลย
เก็บภาษีพลาดเป้าทุกปี

ไม่สามารถแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม
วันนี้เนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ย

แต่ผมรู้แต่ว่าวันที่ท่านอนุมัติเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท
เพื่อมาซื้อของแพงมาจ่ายเอ่อมาขายถูกให้ชาวบ้านเนี่ย
นี่มันคือความเจ็บปวดของประชาชน

ท่านไม่มีแนวคิดในการหารายได้ที่ดี
นี่ก็มีข่าวจะไปรีดภาษีคริปโต
มีข่าวจะไปรีดภาษีตลาดหุ้น
จะปรับภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างกลับมาที่ ร้อยเปอร์
อีกหน่อยคนทำนาเนี่ยต้องมาจ่ายภาษีค่าที่นาของตัวเอง

ผมถามทางรัฐบาลกลับไปผ่านท่านประธานครับว่า
ท่านไม่มีหนทางหารายได้เนี่ยท่านจะเอาเงินที่ไหนมา

กู้จนเพดานหนี้มันเต็มต้องปรับเพิ่มเป็น
ถ้าท่านอยู่อีกสี่ปีเนี่ยเพดานหนี้สาธารณะจะปรับเป็น แปดสิบ

ท่านจะกู้ปีนี้เนี่ยจะกู้ผ่านพรกรอีกกี่ล้านล้านบาท

ท่านตรีจะประเด็นใดที่ตอบได้ก็เชิญนะครับ

ท่านจุลพันธ์ฝากไปผมก็จะรับไป กราบเรียนท่านนายกนะครับ
แล้วก็ประการสำคัญคือราคาแพงเนี่ย
กระทรวงพาณิชย์กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
วันนี้ท่านท่านป่วยนะครับ
ผมก็จะรับเรื่องไป
ส่วนเก็บค่าน้ำเนี่ยไม่มีนะครับ
โดยเฉพาะเกษตรกรไม่มีนโยบาย
เก็บเฉพาะ การประปากับ อุตสาหกรรมครับ

ก็ ขออภัย ท่านสมาชิกนะครับท่าน ประธานครับ

เวลาที่รวมทั้งหมดแล้วก็ไม่เกินไหมครับ